มาพูดคุยกันนะคะกับข่าวมากมายเลย

หลายคนก็ติดตามกระแสข่าวของครอบครัววันนี้กันมากเลยจริงนะ
คือต้องบอกงี้ค่ะพี่การวิภากรเนี่ยเป็นกระแสข่าวตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาว่าเขา จะมีการยื่นขอตรวจ ดี เอ็น เอ น้องลียอง ที่เป็นลูกชายของแซนวิชประภาดา ภรรยาอีกคนนึงของพี่เสกนั่นเองอืม แครอทเออค่ะ

บอกว่าเธอขอจบเรื่องท้าตรวจดีเอนเอแล้วนะคะ
เพราะว่าคือตอนนี้ทางโน้นก็ไม่ได้ติดต่อมาทางครอบครัวของเขาแล้ว
ส่วนอีกหนึ่งคดีก็คือฟ้องร้องกับเสียโป้อยู่เนี่ย

แต่พี่การขอสู้คดีต่อ
อุทธรณ์สารปลายเดือนนี้แน่นอนจ้ะ

มันแบบคือจริงแกเป็นคนศรัทธาในกระบวนการยุติธรรมมากนะ
หวังพึ่งนะแต่แบบคืออันนี้คนละเรื่องไปเลยอะ

ก็ต่างคนต่างอยู่ไม่เกี่ยวข้องกัน

อยู่กันแบบคนมีเมียสองคนสามคนนี้ไม่ได้หรอกตีกันตาย

ไม่ต้องแล้วค่ะไม่ใช่แล้วค่ะ

ไม่ต้องแล้วไม่ตรวจแล้วนะจบไปนะคะ
ส่วนเรื่องของน้องเสือลูกชายคนโตค่ะ
งานแสดงตอนนี้ก็ต้องพักเอาไว้ก่อนนะคะ

เจอกันตอนไปเรียนอเมริกาด้วยกัน

การเองก็เป็นห่วงแฟนลูกชายมากด้วย
ก็คือว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้อยู่เมืองไทยด้วยกันนะจ๊ะ

ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงตัดต่อกัน
แต่ว่าคือมันก็ต้องหยุดชะงักกันก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ

เขาทำงานอยู่ที่อเมริกาหลังจากเรียนจบ
แต่ตอนนี้เพิ่งกลับมาประเทศจีนได้สองวันกว่าจะได้กลับอะไรอย่างนี้ค่ะ

พอชวนเขามานี่ถ้าเขาออกได้แล้วก็มาเที่ยวนี่ เอ็นดูเป็นห่วง จริงคงไม่มีปัญหาเรื่องแบบว่าที่ลูกสะใภ้กับ สามีในอนาคตแน่นอนใช่ไหมรักกันดีนะจ๊ะ ไม่มีนะ